คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีคลิปให้ดูนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยบ่อยอะค่ะ
จน วัยรุ่นตีกันในงานบวชอะไรแบบนี้ อีกแล้ว
มีอีกแล้วอันนี้เสียชีวิตหนึ่งศพไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยค่ะมีผู้เสียชีวิตนะคะ

วัยรุ่นในงานบวชนาคค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นสามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
ถนนกลางหมู่บ้านเหล่าภูพานหมู่สี่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินค่ะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะในหมู่บ้านเหล่าภูพานเขาจัดงานอุปสมบท
เจ้าภาพจ้างขบวนรถมาแห่รอบหมู่บ้านก็มีคนมาจากหลายหมู่บ้านนะคะ
วัยรุ่นก็มากันเยอะเลยแล้วมันก็เกิดเหตุชุลมุนทำร้ายร่างกายกันของกลุ่มวัยรุ่น
ตามภาพที่เห็นน่ะนะคะก็จะมีวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
ค่ะกับกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นพอมางานเดียวกันก็ตีกันค่ะ
ภาพนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่เราทำลูกศรให้ดู
ผู้ชายเสื้อสีแดงอืมเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนายปริญญาบริบูรณ์อายุยี่สิบสี่ปี ชัดเลยเมื่อกี้นี้
ชาวบ้านหนองบัวโดนอำเภอสมเด็จนะคะ คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงเข้าไปช่วยงานบวชญาติ
ใช้เศษขวดแก้วทำร้ายร่างกายวัยรุ่นฝ่ายตรงกันข้าม
แล้วมันก็มีจังหวะตะลุมบอลกันทีเนี้ยค่ะผู้ชายเสื้อแขนยาวสีเทา
หมวกไหมพรมนี่นะคะคนนี้นะคะนายพงศักดิ์กายราชอายุสามสิบหกปี
คนนี้มีมีด ประเด็นก็คือนายพงศักดิ์คนนี้ที่มีมีดอะนะคะ
เขาอ้างว่าไปช่วยวัยรุ่นเจ้าถิ่นในหมู่บ้าน
เพราะเห็นว่าตีกับวัยรุ่นต่างถิ่น ด้วยความที่ตัวเองมีมีด อืม
ก็เอามีดแทงใส่นายปริญญาที่ใส่เสื้อสีแดงอะค่ะนี่ค่ะ
พอแทงเสร็จก็แยกกันออกไป นายปริญญาคนถูกแทง
หลังจากถูกแทงก็เดินไปเดินมาได้แป๊บหนึ่ง เปิดเสื้อดูแผล
นั่งพักแล้วเริ่มหายใจไม่ออกเพราะว่าโดนจุดสำคัญเห็นไหมคะ
ค่ะเนี่ยเห็นเปิดเสื้อเห็นไหมมุมขวานะคะ
เปิดเสื้อดูแป๊บหนึ่งยังเดินได้นิดนึง
สักพักเริ่มหายใจไม่ออกนี่นี่เห็นไหมคะ
กระเพกกระเพกนิดนึงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันเจ็บเจ็บแปลก คุณผู้ชมเขาเสียชีวิตนะ
คือนำส่งโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตนะคะเพราะว่าถูกแทงที่
ใต้ชายโครงซ้ายเลือดท่วมปอดค่ะ นี่ค่ะ
ในภาพยังเห็นเดินอยู่นิดนึงอะเปิดเสื้อดูแป๊บนึงอะ ค่ะ
เสียชีวิตเลยช่วงเย็นของวันเกิดเหตุนะคะ
ตัวนายพงศักดิ์ กายราชอายุสามสิบหกปีคนก่อเหตุกับญาติญาติก็ไปมอบตัวนะคะ
นี่ค่ะที่โรงพักสพแซงบาดาน
มอบตัวแล้วก็บอกว่าผมยอมรับว่าผมลงมือทำร้ายร่างกายนายปริญญาจริง
ก็เอามีดไปนะคะยาวประมาณฟุตหนึ่งมีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวสอบปากคำมีดเล่มนี้นะคะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
พกพาอาวุธมีดภายในหมู่บ้านหรือภายในชุมชน
ก็มีการแสดงอาวุธมีดในที่สาธารณะนี่คือข้อหานะคะ
ผู้ต้องหาบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยจริงแล้วตัวเองเพิ่งกลับมาจากเผาถ่าน

ขี่รถจักรยานยนต์มาเจอขบวนแห่นาคที่มีรถแห่เปิดเครื่องเสียง
แล้วเห็นว่าวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นต่างถิ่น
กำลังทำร้ายแล้วก็ตีกันกับวัยรุ่นในหมู่บ้านที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นรุ่นพี่เขาเนี่ย
เหมือนกับว่าถูกทำร้ายก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ
แต่ช่วงจังหวะชุลมุน
ก็ตัวเองมีมีดก็เลยแทงไปเลยครั้งหนึ่ง
สุดท้ายเพิ่งมารู้ว่าคนที่ตัวเองแทงไปเนี่ย

ชั่ววูบ เห็นคนในหมู่บ้านถูกทำร้ายก็เลยโมโหตั้งใจจะเข้าไปช่วย สุดท้ายก็เลยอยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องเข้าไปห้ามนะครับ จะเล่าตึกเนี่ยตึกตีผมไหมครับโดดมากไหมครับ มีพกไปทำงาน
ประจำทุกวันอยู่แล้วครับครับขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาครับ
สำหรับวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุนี่นะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานถ้าใคร
มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยค่ะ